หึงโหดแฟนสาวซึ่งเป็นนักศึกษานะคะ
ใช้มีดแทงจนแฟนสาวนั้นเสียชีวิตภายในห้องพัก

ตำรวจตรวจสอบหอพักไม่มีชื่อในตำบลธนู
อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากรับแจ้งเหตุฆ่ากันตาย
นะคะ ในที่เกิดเหตุเป็นหอพักสองชั้นอยู่ในซอยน้องแดงค่ะ
บริเวณหน้าห้องมีรอยเลือดของนายกมลพบเกรดโฉมอายุ สามสิบ ปี
ถูกแทงบริเวณเหนือราวนมซ้ายและขวารวมสองแผล
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลราชธานีไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ส่วนภายในห้องพักค่ะปิดไฟมืด
ทันทีที่เจ้าหน้าที่เปิดไฟนะคะ
พบนางสาวสุธินีสายสมบูรณ์อายุ ยี่สิบ ปี
ชาวจังหวัดบุรีรำสภาพกึ่งเปลือยค่ะ
ถูกแทงบริเวณอกและตามร่างกายหลายแห่งเสียชีวิตที่เตียงนอนนะคะ
มีมีดปลายแหลมปลอกผลไม้ยาวห้านิ้วตกอยู่หนึ่งเล่ม

นางวันดีสุขทองดีอายุหกสิบสี่ปีผู้ดูแลหอพักบอกนะคะว่า
ผู้เสียชีวิตเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพื้นที่
ส่วนแฟนนุ่มที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
เป็นคนงานโรงงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ
โดยมาเช่าห้องพักราคาเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
เข้าอยู่ได้สิบวันเท่านั้นนะคะแต่ว่าทะเลาะกันด้วยความหึงหวงเป็นประจำค่ะ
กระทั่งค่ำเมื่อวานนี้นะคะได้ทะเลาะกันอย่างหนักและคว่างปลาสิ่งของภายในห้อง
จากนั้นได้ยินเสียงฝ่ายหญิงร้องขอความช่วยเหลือ

กระทั่งเวลาสามนาฬิกาของวันนี้
นายกมลพบคลานออกมาจากห้องในสภาพบาดเจ็บ

ผู้เช่าที่อยู่ใกล้เคียงเห็นจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์และนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุริยาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรอุทัย
ว่าทั้งคู่จะตกลงปัญหาเรื่องความรักกันไม่ได้นะคะ
ยุติปัญหาด้วยความตายค่ะ